หลังจากที่จบเจ็ดวันอันตรายไปเรียบร้อย

สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการสรุปตัวเลข
อุบัติเหตุแล้วก็ผู้เสียชีวิต
แต่ว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตเราน่าเป็นห่วงนะ

เพราะว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเยอะเลย
เทศกาลสงกรานปี หกสิบ ตัวเลขผู้เสียชีวิต สามร้อยเก้าสิบ คน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตัวเลขผู้เสียชีวิตทะลุ สี่ร้อย กว่าเข้าไปแล้วนะฮะ
ค่ะ สี่ร้อยสิบแปด คนแสดงว่าเพิ่มขึ้นอีกเกือบ สามสิบ คนนะ

ประมาณ ยี่สิบแปด คนนะคะ ส่วนหลังจากที่มีเรื่องนี้ออกมา
ทำให้พบตรเตรียมย้ายผู้การจังหวัดนะคะที่ปล่อยประละเลย
ให้เกิดอุบัติเหตุจนเกิดความสูญเสียขึ้นมานะคะ
ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุยังเกิดขึ้นอยู่เลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบที่จังหวัดชนบุรีกันก่อนค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะสีดำนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ไปเห็นในตอนนั้นหงายท้องล้อชี้ฟ้าแล้วนะคะ
คาอยู่ที่เสาไฟฟ้าสองทางบริเวณถนนสายสาม
ขาเข้าอำเภอสัตหีบอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
นอกจากนี้ก็ไปพบร่องรอยของยางฝั่งคนขับในฉีกค่ะ

ส่วนคนขับทราบชื่อนายนรงบุญมาลา
เป็นพนักงานโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมบ่อวิน
ไม่เสียชีวิตนะคะแต่ว่าได้รับบาดเจ็บก็คือศีรษะแตก
และมีรอยถลอกตามร่างกาย
ได้ให้การบอกว่าขับรถหักหลบรถสิบล้อ
แล้วเกิดยางหน้าระเบิดขึ้นมา
เสียหลักพลิกคว่ำหงายท้อง
ถลายไปชนเสาไฟฟ้าส่องสว่าง

ขณะที่ยอดอุบัติเหตุ เจ็ด วันอันตรายช่วงสงกรานต์นะคะ

ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของช่วงเจ็ดวันอันตราย
ก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน
พบว่ามีอุบัติเหตุเฉพาะ สิบเจ็ด วันเดียวนะคะ
มีอุบัติเหตุสามร้อยเจ็ดครั้ง
มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบหก ศพ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สามร้อยสามสิบหก คนค่ะ
ส่วนสถิติสะสมทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ
เกิดอุบัติเหตุ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ครั้ง
เสียชีวิตทั้งหมด สี่ร้อยสิบแปด ศพ
และมีผู้บาดเจ็บ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะคะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมามีผู้เสียชีวิตมากที่สุด

เป็นจังหวัดที่มีอุบัติเหตุสูงสุด
และมีผู้บาดเจ็บสูงสุดนะคะ
ซึ่งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ก็คือดื่มแล้วขับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบจุดสองแปดนะคะ
รองลงมาคือขับรถเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด

ขณะที่จังหวัดยอดผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์
สรุปแล้ว เจ็ด วันลดน้อยลงมาเรื่อยนะ
เหลือสี่จังหวัดนี้นะคะที่ไม่มีผู้เสียชีวิต
ระนองสมุทรสงครามหนองคายและหนองบัวลำพูค่ะ

ได้กล่าวถึงผลการอำนวยการการจราจร

เมื่อวานกล่าวแบบเข้มเลยนะฮะ
แบบเข้มถึงเรื่องของความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะบอกว่าบางจังหวัดที่การอำนวยการ
ของการจราจรของตำรวจ

ผลลัพธ์ออกมาก่อให้เกิดความสูญเสีย
และในวันนี้ด้วยนะคะจะมีการออกคำสั่ง
ให้ผู้บังคับการตำรวจภูทรสามจังหวัด
มาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือคำสั่งย้ายนั่นแหละ
ย้ายกลับกลับเข้ามาที่ศูนย์
เนื่องจากหย่อนยานปล่อยประละเลย
ในการป้องกันแก้ไขปัญหาการจราจร
แต่ยังไม่ขอบอกว่าเป็นจังหวัดใด
พบตรบอกให้รอดูหนังสือคำสั่งช่วงบ่ายวันนี้นะคะ

สืบเนื่องจากที่มีประชาชนเสียชีวิตกับเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นหรือเปล่า

หมดนะครับ การดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่มันสัมพันธ์กันหมด ผบทบแบบเอ่อ

ผมเป็นคนแบบนี้สั่งการไปแล้วแต่ไม่สนองตอบ
ห่อนยานละเลยก็ต้องจัดการ

ผมเองยังต้องไปตรวจจราจรเลย

ไม่ใช่เรื่องความพอใจหรือไม่พอใจส่วนตัวของผม
เพราะว่าจะพอใจหรือไม่พอใจนั้น
จริงแล้วอยู่ที่ประชาชน
แล้วก็ฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนมานั่นแหละฮะ

เพราะว่าสาเหตุเรื่องของการจัดการปัญหาจานจราจร
เรื่องของความสูญเสียทั้งในชีวิตและทรัพย์สิน

และเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
หย่อนยานและปล่อยประละเลย

ก็ต้องดูการประชุม
ที่จะมีการประชุมโดยพลเอกประวิทธิ
วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะ
เป็นที่ประชุมสปกตรเนี่ยนะฮะ

ก็จะไม่ให้ความสำคัญแค่เพียงเทศกาลเท่านั้นนะคะ
หลังจากนี้ไปแต่จะดูแลงานเป็นการจราจร
โดยเฉพาะถนนสายรองและถนนสายชนบท
ที่มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุสูง

และทรัพย์สินของประชาชนหลังจากนี้ไปค่ะ